ดูเหตุการณ์ที่พระนครศรีอยุธยาหน่อยนะครับ
มีคนขับรถกระบะคันหนึ่งนี่ฮะ

ลากทั้งคนทั้งรถไปด้วย

เขาเห็นแบบประกายไฟนี่แบบโอ้โห

จักรยานยนต์อยู่หน้ารถยังถูกลากดันไปเลย

ที่นั่งจักรยานยนต์แล้วก็ขี่กันมาเนี่ย

สุดท้ายเสียชีวิตหนึ่งนะครับ

แต่คนขับกระบะคันเมื่อสักครู่นี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นมาสองวัน
เหตุผลเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ
นี่ฮะนายนรงมหาชัยอายุห้าสิบ
ปีชาวบ้านตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรียุธยา
คนขับรถกระบะคันนี้ผ่านมาสองวัน
มามอบตัวกับตำรวจหลังจาก
ขับไปชนจักรยานยนต์ที่ถนนหน้าวัดท่าการร้อง
ลากทั้งคนทั้งรถไปเขาเสียชีวิตไปหนึ่ง
บาดเจ็บอีกหนึ่งเมื่อหกพฤศจิกายน
วันนี้มามอบตัวนะครับหลักฐานในกล้องวงจรปิด
หรือว่ากล้องหน้ารถต่างเนี่ยเยอะเลยนะฮะ
นายนรงให้เหตุผลว่าที่ขับรถชนเขา
แล้วก็หนีไม่หยุดให้การช่วยเหลือเนี่ย
บอกว่าเพราะตกใจกลัวกับ

ตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าในชีวิตเนี่ยผมไม่เคยประสบ
เหตุแบบนี้มาก่อนผมเลยตกใจ
ก็ไปตั้งหลักก่อน อยากจะขอโทษ ค่ะ
ยังครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บด้วย
ที่มามอบตัววันนี้เพราะว่าเครียด
หลังจากเป็นข่าวเป็นคราวเกิดขึ้นนะฮะ
และพร้อมจะยอมรับผิดชอบทุกอย่าง
ว่าจะไปต่อกะว่าวันเกิดเหตุพอดี อย่างนี้
ก็ต้องชดใช้เขาสิ พี่ครับพี่ครับแล้วตอนที่ชนเนี่ย

โอ้โหแต่พี่นรงนี่อายุห้าสิบเอ็ดแล้วนะฮะ
ที่จะมาตกใจอะไรแบบนี้
โอ้โหนี่อายุเยอะขนาดนี้ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรแล้ว
ต้องไม่หนีตั้งแต่ต้นนะคะ

แล้วคุณก็จะโดนสังคมตำหนิต่อว่ามากยิ่งขึ้น

บอกตกใจกลัวไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนในชีวิต
แต่ว่าทางฝั่งผู้เสียหายนะครับ
โดยเฉพาะผู้ที่เสียชีวิตหนึ่งศพเนี่ยนะครับ
ลูกชายเนี่ยบอกว่าผู้ที่เสียชีวิตคือคุณพ่ออายุห้าสิบแปด
ลูกชายบอกตัวเองเนี่ยตัวลูกชายเกณฑหารอยู่ที่สระบุรี
พอรู้ข่าวตกใจมากเสียใจมาก
ไม่ขอให้อภัยผู้ก่อเหตุคนที่ขับรถกระบะอย่างเด็ดขาด
อยากให้ตำรวจสอบสวนแบบให้ลึกลงไปด้วยว่า
ที่หนีไปสองวันเนี่ยเมาแล้วขับหรือเปล่า
ถึงหายไปสองวันแล้วถึงมามอบตัว
แล้วตรวจเลือดตรวจแอลกอฮอลตอนนี้คงไม่ทันแล้วเนี่ย
ตรวจเลือดเนี่ยจะมีผลชัดเจนได้ไหมว่า

รถคันนี้มีการเมามาก่อนเนี่ยก่อนจะมาชนจักรยานยนต์ของเขาเนี่ย
ยังไงขอให้เอาหลักฐานมาให้กับทาง

ลูกสาวคนเจ็บนะครับบอกพ่ออายุหกสิบเจ็ดนะครับ

ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยสอบสวนจนกระจ่างชัด

นอกจากนั้นก็คือเนี่ยฮะไม่จอดไม่ช่วยเหลืออะไรพวกนี้

เพราะถ้าหนีไปเลยเนี่ยมันจะเกิดคำถามแน่นอนว่าตกลงเมาหรือเปล่า
หลีกเลี่ยงการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์